เมื่อกี้แสดงว่ามันพยายามกดและกดไม่ลงเดี๋ยวมันต้องทำอีก

เพื่อจะดูว่าใครมันเปิดประตูกลางคืน เพราะมันเปิดกลางคืนทั้งคืน
จริงๆ เนี่ยมันเปิดประตูเองนะทุกคนดูนะ เมื่อกี้มันพยายามกระโดดแล้ว
นะลองละลองละดูนะ เดี๋ยวมันจะเปิดเข้ามาเอง
โทษนะโทนดูนะ
อะอะ ชัปโป้ ไหนนะเห็นไหมเห็นไหม โป้ครับ โปโป
สามนาที
เข้ามาได้ไหม

เมื่อกี้แสดงว่ามันพยายามกดและกดไม่ลงเดี๋ยวมันต้องทำอีก
มันต้องทำอีก
ก่อนหน้านี้นะคะ ลงคลิปกล้องวงจรปิดไปแล้ว
ว่าว่าเอากล้องวงจรปิดมาตั้งหน้าห้อง เพื่อจะดูว่าใครมันเปิดประตูกลางคืน เพราะมันเปิดกลางคืนทั้งคืนจริงๆ นะ
ตั้งหลักอยู่หรือถอดใจวะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้โห ก็จะเข้าให้ได้อะเนาะ
จะได้พาสมุนเข้ามาเนาะ เออเออ มีใครมาอีกไหม มา เออ เราก็สง

เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้หอ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้อ้
จรปิดมาไว้หน้าห้องเพื่อจะดูว่าประตูมันเปิดได้ยังไง
ก็นี่เลยจ้า ตามที่เห็น
เป็นไง ไม่มีอะไรเกินความสามารถแมวจ้า
ชัดขนาดนี้พิกัดในตะกร้าเลยจ้า
เพื่อจะดูว่าใครมันเปิดประตูกลางคืน
เพราะมันเปิดกลางคืนทั้งคืนจริงๆ

นั่นเป็นไงล่ะ